แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนข่มขู่คนในครอบครัวด้วย
ซึ่งหลังก่อเหตุตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้นะคะ
นี่ค่ะคือภาพเหตุการณ์ที่ตอนที่ตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาไปจับกลุ่มนายสมพรสุพีแดน
ที่หน้าบ้านค่ะเพราะว่าไปก่อเหตุนะคะใช้อาวุธปืนข่มขู่คนในครอบครัว
แล้วก็เอามีดฟันนายอานิรุธวงสิงห์ชัยลูกเขยจนบาดเจ็บ
พอตรวจค้นก็ไปพบมิดดาบและกระสุนปืนลูกซองกว่าสิบนัดค่ะ
นี่ค่ะตำรวจก็ไปควบคุมตัวไว้
ทีมข่าวไปพบกับนายอนิรุธค่ะ
นายอนิรุธนี่ก็เอาบาดแผลให้ดู
ข้อศอกซ้ายเย็บห้าเข็มพันแผลเอาไว้
แล้วก็มีรอยขูดขีดขวนที่หน้าด้านซ้าย
ตอนนี้บอกว่าไปทำงานไม่ได้นะคะ
วันนั้นเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาจะไปข้างนอกกับลูก
ตอนเอารถออกเนี่ยลูกชายคนกลางหยิบก้อนหินคว่างใส่
ก็เลยดุลูกสอนลูกโดยเอาขาสะกิด

พ่อตาเห็นก็เลยเข้ามาต่อว่า
เขายืนยันบอกไม่ได้ตีลูกไม่ได้ทำร้ายลูก

ก็เลยโวยวายแล้วก็เอามีดฟัน
เขาก็ยกแขนขึ้นมาป้องกันตัวแล้วก็ล็อกพ่อตาเอาไว้นะคะ
ก็บอกว่าพ่อตาจริงแล้วเป็นพ่อเลี้ยงของภรรยา
อยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าไม่ได้สูงสิงกัน
แล้วพ่อตาคนนี้นะคะนายอนิรุธบอกว่าไม่ได้รักหลาน
อย่างที่กล่าวอ้างเป็นคนโมโหร้ายและชอบพกอาวุธติดตัว
แล้วชอบเอาปืนออกมาข่มขู่ว่าจะยิงคนในบ้านด้วยค่ะ
ผู้ชายพี่เราไม่ตีลูกถึงตายหรอกถูกไหม
ผมก็ไม่ได้ตีหรอกผมแค่เขียปุ๊บไปอย่างเงี้ยอ่า
ลูกมันก็ล้ม อ่าระหว่างมันล้มอะมันมันจุกอะมันเจ็บแค่นั้นเอง
แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็ระหว่างนั้นสอนลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาตะโกนบอกว่าเฮ้ยมึงทำทำอะไรอะ
ประมาณเนี้ย ใช่ไม่ไม่ ใช่
คือลูกผมทำอะไรไม่ได้เลยขนาดว่าออกมาหยิบจาน
กินคงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังแบบมันไม่ใช่เรื่อง
ก่อนหน้านี้วันหนึ่งผมไปแจ้งตำรวจก่อนว่าเขามีปืน
เอามาปืนมาขู่แม่ยาย แม่ยายแม่อยู่บนบ้านกับเขา
ขณะที่แม่ยายของผู้บาดเจ็บค่ะนางรจนาเอี่ยมสะอาด
บอกว่านี่เป็นเรื่องทะเลาะกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง
เพราะว่าหลานดื้อแต่ว่า ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็รักหลาน
สามีเองเธอรู้ดีว่าเขาไม่ได้ไปทำร้ายใคร
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำร้ายเธอด้วยนะคะ
ตอนเกิดเหตุเห็นหลานเอาก้อนหินปลาหัวแม่
ก็เลยทำให้ลูกเขยตีหลานจนหงายท้อง
แล้วเธอก็ผู้ก่อเหตุก็เลยไปต่อว่าลูกเขย
แต่ว่าลูกเขยตวัดใส่พ่อตาว่าไม่ต้องมายุ่ง
สามีของเธอก็เลยคว้ามีดไปฟันค่ะ ก็ตวาดกับพ่อตาไม่ตวาดป้าหรอกนะ พ่อไม่ต้องยุ่งพ่อไม่ต้องมายุ่งป้าก็จะไปล่อลูกเขย แต่ว่าลุงมึงเข้าไปก่อน จะตีหลานมันก็จะฟันคือว่าจะมาตีหลาน กับเราแกตี
ด่าบ้างป้าตบกระบาลป้าเตะมั่งไม่พูดแล้ว พอมันเป็นอย่างนี้อยู่มันจะอยู่กันได้ไหมป้าอย่างเงี้ย ก็ก็อยู่กันได้ก็ไม่มีอะไรหรอก เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าและครอบครองอาวุธปืนลูกซองพร้อมกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ